ไปดูเหตุนักเรียนหญิงชั้นมต้นสองคนที่หนองคาย
พลัดตกกำแพงโรงเรียนจนขาหัก
ก็ร้องขอกู้ภัยช่วยพาส่งโรงพยาบาล
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยประจักษ์หนองคายเข้าช่วยเหลือนักเรียนหญิง

ได้รับบาดเจ็บบริเวณป่าละเมาะหลังกำแพงโรงเรียน
โดยในจุดดังกล่าวนั้นมีนักเรียนหญิงชั้นมสามจำนวนสองคนรออยู่
คนหนึ่งผอมส่วนคนที่บาดเจ็บรูปร่างอ้วน
นอนร้องด้วยความเจ็บปวดบริเวณขาขวาหักแล้วนะฮะ
จากการสอบถามเพื่อนนักเรียนหญิงอีกคนหนึ่ง

และพากันขึ้นไปเล่นบนกำแพง
ซึ่งมีความสูงประมาณสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
สูงนะลูกเกือบสามเมตรกำแพงเนี่ยนะฮะ
จากนั้นนะครับนั่งเล่นไปเล่นมาก็พลัดตกลงมา
เพื่อนอีกคนก็พลัดตกลงมาด้วยเช่นกันนะครับ
แต่ว่าเพื่อนคนที่ตกลงมามีรูปร่างอ้วน
ก็คือน้ำหนักประมาณเก้าสิบกิโลกรัมแล้ว
เมื่อตกลงจากที่สูงขาก็รับน้ำหนักมากไม่ได้นะครับ

โอ้โหคุณน่ากลัวขนาดไหนรู้ไหม

เพราะว่ากำแพงสูงแรงที่ตกลงมาจากที่สูงนี่มันก็เยอะเหมือนกันนะ
น้ำหนักเยอะแล้วก็ขึ้นปีนบนกำแพงนะครับ
เพื่อนก็ไปรีบขอครูเลยนะ
ครูครูเพื่อนขาหักเพื่อนขาหักนะครับ
ก็ให้ รีบติดต่อเจ้าหน้าที่

อย่าไปเล่นบนกำแพงหรือว่าถ้าจะปีนรั้วหรือว่าโดดเรียนเนี่ยเหรอ

ไปนั่งหยอกล้อกันไปนั่งเล่นห้อยขาอย่างนี้นะฮะ